เกี่ยวกับหมอสันที่แปลงโฉมให้กับคุณสุรชัย
เอาล่ะแพทยสภาเนี่ยเขาก็เรียกแล้ว

ข้อหาจริงคือโฆษณาเกินจริงเรื่องศัยกรรมบนใบหน้า

จริงแล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่าการอวดอ้างสรรพคุณเนี่ย
ว่าการทำศัยกรรมจากอายุ หกสิบห้า
มาเหลือจากอายุหกสิบมาเหลือสามสิบห้าเนี่ย
นะฮะดรเซปิงเนี่ยโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงไป

สรุปดรเซปิงใช่เป็นลูกของคุณประจวบชัย
เพราะว่าเป็นลูกเป็นลูกบุญธรรม อ๋อ

ไม่ควรไปไปเอาอดีตรัฐมนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องกัน
ว่าเขาเป็นอะไรกับอดีตรัฐมนตรีประจบชายสาร

แต่รู้สึกลูกชายของคุณประจวบชายสารเนี่ย

เจ้าของโครงการเนี่ยเขามีการแจ้งไปแล้วแพทยสภาเนี่ยให้ยุติการเผย

ให้เจ้าของโครงการยุติการเผยแพร่ข้อความโฆษณาทั้งหมด
พร้อมกับส่งหนังสือเชิญให้ดรเซปิง
มาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะฮะอย่างเดียวเลย

แล้วทุกวันทุกวันที่เขาโฆษณากันอยู่ฉันก็เห็นก็เกินจริงหมด
ไม่อันนี้ไปใช้คำผิด
แล้วพวกครีมพวกครีมพวกโคลลาเจน ไม่เหมือน ไม่มีไม่มีคำว่า ไม่มีคำว่า

เปลี่ยนหน้าโดยการที่สมมุติว่าในประเทศไทยก็มีคนทำได้
แต่คนที่ทำได้มากเยอะที่สุดคือที่อเมริกา

เขาก็จะเอาหน้าของคนที่ตายที่เสียชีวิตเอามาใส่
เอามาใส่ ใช่แล้วฟังก่อนฟังก่อนนะ
แล้วต้องต่อเส้นเลือดทั้งหมดเนี่ย
เพื่อที่จะเป็นการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อให้ได้
แต่หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันจะมีการแอนตี้

ไม่งั้นเนี่ยพวกเราก็จะโง่กันอยู่อย่างนี้

ก็คือคนที่จะต้องให้สารเคมี

ที่สามารถจะต่อเส้นเลือดได้ทุกอย่าง

คือโดนปืนระเบิดใส่หน้ากับหมา

อันนี้มันคือมันเป็นศัลยกรรมทั่วไปที่เขาทำกัน

ซึ่งความจริงแล้วก็แค่ทำดึงถลกหนังหน้าขึ้นมา

ให้แบบเป็นหน้าอีกหน้าหนึ่งได้เหรออะไรอย่างนี้

คนก็คิดว่าเราสามารถเอาหน้าเด็กมาใส่ก็ได้เหรอ

ไม่มีคนที่จะสามารถจะกด
ส่วนที่จะไม่ให้เกิดการแอนตี้ได้

แต่เขาจะมีหมอที่เป็นคน

แล้วก็มีคนที่ดูแลในส่วนของการที่ไม่ให้

เนี่ยมีแต่เมืองไทยไม่มี
เมืองไทยไม่มี
หมอจึงไม่สามารถที่จะทำได้

ซึ่งนายกสมาคมศัลยกรรมตกแต่ง

ศัยกรรมมันเหมือนกับการฉีดวัคซีนไปแล้ว

โดนแฮปไปแล้วจากรองของพ่อหอ
รีบเปลี่ยนเลยอ่านต่อไป
คือสองปีมานี้คนเราเนี่ยเสพสื่อเกี่ยวกับศัยกรรมเยอะขึ้น
เมื่อก่อนต้องยอมรับว่าการทำศัยกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องปกปิดหมด
กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตสำหรับจะทำจมูกทีจะต้องหายไปเลย
คุณดูทุกวันนี้สิฮะดารานะกรีดตานะ
พี่เชื่อไหมว่าสามวันมาทำงานถ่ายละครได้เลย
กรีดตาทุกวันนี้ดาราผู้หญิงอะ
ร้อยละกี่คนไม่รู้ไปกรีดตากับหมอเส

จมูกอาทิตย์หนึ่งทุกคนก็มาทำงานกันได้ปกติ

อะไรเออมาน่ารักไหมล่ะ

กันบ้างไหมว่าทำออกมาแล้ว เจ๊งเยอะอย่างเอสุภาชัยอย่างเงี้ยเอาเด็กไปทำศัลยกรรมหมดไม่ใช่จะออกมาดีหมดนะ ที่ยัง เจ๊งเยอะ
ไม่ดีที่จะต้องไปแก้คนหนึ่งสี่ห้ารอบก็มีนะพี่

เอ้ย มันเลอะทำไมอะ โง่จริงๆ มานี่ มานี่อาจจะให้ดูนี่ อย่างคนเนี้ย
เห็นแล้วนะ วาย อ๋อโอเค ไม่ดีเหรอ หลายรอบ พี่รู้ป่าวว่ากี่รอบ สี่รอบนะ อีกคนหนึ่งคนเนี้ย หลายรอบ คนเนี้ย
กว่าจะได้เป็นหน้าอย่างนี้ออกมาเนี่ยก็หลายรอบนะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือเมืองไทยเนี่ย

ไม่ใช่จะฟังนะเกาหลีเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของการที่ทำให้คนทำศัลยกรรมตามไม่ฟัง
นี่ เธอต้องฟังอันนี้อันนี้น่ากลัวมาก ฟังฟังฟัง พี่หนุ่มมีสมาธิ
ว่าคุณเขียนถึงใครคุณจะได้โดนฟ้อง คุณจะได้โดนฟ้อง ผมจะเปิด ผมจะให้เขาเห็น หนุ่มหนุ่มอย่าชั่ว ชั่ว เลว
เธอชั่วเธอเป็นคนชั่วร้าย

คุณจะได้โดนฟ้อง แล้วฉันจะเอาอะไรเล่าข่าวแล้วเนี่ย

สรุปทั้งรายการนี้ฉันไม่เหลืออะไรเล่าข่าวแล้วเนี่ย

ที่ทำให้คนไข้ตาบอด

ก็นี่ไงฮะก็กรุณาช่วยฟัง

ของเด็ดเนี่ยของจริงอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลย

แล้วลองมาอันดับที่สอง

หลังจากที่เขามีการประชุมกันนี้ที่อเมริกาแล้ว

แต่ผมรู้ด้วยว่าที่ไหนผมรู้ด้วยที่ไหน

โดยรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้น

ไม่คือหมายถึงรวมทั้งหมดหลายๆหลายๆที่นี่แหละ
เปอร์เซ็นต์สูงเป็นอันดับที่สองจำไว้

หมอกระเป๋า ไม่กระเป๋าไม่กระเป๋าไม่กระเป๋า
ฉีดฟิลเลอร์หรือการฉีดไขมันเข้าไปบนใบหน้า

นี่เธอรู้ไหมว่าขนศพออกจากห้างหลัง
เที่ยงคืนอะ เออโถ มีเหรอจะไม่รู้
ที่นี่เหรอ ใช่ เดี๋ยวเขามาฉีก

ฟ้องผม พี่หนุ่มข่าวข่าวยังไม่ได้ใช้ ไม่สรุปแล้วคือฉีกกันไปฉีกมาจนสคริปต์ไม่เหลือจะอ่านแล้ว

วันนี้ไทยรัฐเองก็บอกว่าเอาด้วยค่านิยมของของของคนไทยวันนี้
ข่าวเว้ยเออเดี๋ยวค่อยปิด
ซุปตาเนี่ยทุกวันนี้อัพหน้าเสริมหล่อ

อย่างโอมโอมเนี่ยเปลี่ยนชื่อด้วย
เขาไปตัดจมูกมาตัดปีกจมูกมา

พี่ทำมาแล้วก็แบบเนี่ยโฆษณาเจ็ดแปดตัวนี้
ยิ่งกว่าทำเต็มที่ลงทุนทำไม่ถึงล้าน
วันนี้ได้กลับมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะฮะ

มอเตอร์ไซค์แล้วก็โดนฟาดหน้าไงตอนนั้นไง

แต่ขวาก็น่ารักนะถ้าพูดถึง
มันยัง แต่เขาหล่อนะ

หน้าเนี่ยตาก็ทำจมูก

โอ้ยยิ่งแก่ยิ่งทำยิ่งดีจะบ้าเหรอ
ยิ่งทำ ไม่เห็นเหรอฉันอายุเท่าไหร่แล้ว

จะไม่ยอมแตะเครื่องอะไรทั้งสิ้น ดีมาก ดีมากไม่เป็นไร
บอกถึงเวลาปุ๊บถ้าเอาชุดใหญ่เลยทีเดียว